เป็นนักเรียนหญิงโรงเรียนแห่งหนึ่งแถวบางรักนะฮะ ค่ะ

ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ

บอกเป็นนักเรียนหญิงชั้นมสองโรงเรียนชื่อดังย่านบางรัก

ถูกแกล้งหลายอย่างถูกแกล้งตั้งแต่ชั้นมหนึ่งจนมาม.

ถูกโดนแอบถ่ายในห้องน้ำเอาน้ำแดงราดใส่ข้าว
เอาของไปซ่อนในกระถางต้นไม้เนี่ยฮะ มาตบมาตีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คนเขาก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์นะเพราะว่า เด็กเนี่ยแบบไม่ยอมเลิกทำร้าย

ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
ทางรองผู้มนวยการโรงเรียนนะฮะรองผอสามคนเลยนะครับ
ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วก็เห็นตอนที่ถูกเผยแพร่ในสื่อออนไลน์นี่แหละ
ก็ทราบพร้อมกับสื่อมวลชนนี่แหละ
แล้วได้เรียกผู้ปกครองกับเด็กทั้งสองฝ่ายมาคุยกันที่โรงเรียนแล้วนะครับ
เด็กทั้งสองคนเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะฮะตอนนี้ก็อยู่ชั้นม๒
เด็กที่ไปแกล้งเขายอมรับผิดทุกอย่างแล้วก็ขอโทษเพื่อนแล้วนะครับ
ขณะที่ฝ่ายผู้ปกครองของเด็กที่ไปแกล้งเขานะก็จะไปดูแลเด็กให้ดีขึ้น
คือทีแรกทางฝั่งผู้ปกครองของเด็กที่ถูกแกล้งเนี่ยจะไปแจ้งความ
แต่พอคุยกันขอโทษกันเขาก็ไม่ติดใจแต่จากนี้ไปเนี่ยต้องไปดูแลลูกตัวเองด้วยนะ
ทางโรงเรียนเองก็จะจัดการตามระเบียบของโรงเรียนด้วยนะครับ
โดยตอนนี้นะครับสั่งพักการเรียนของเด็กที่ไปแกล้งเพื่อนหนึ่งสัปดาห์
ให้ไปปรับพฤติกรรมโดยครอบครัวแล้วตัดคะแนนความประพฤติเจ็ดสิบคะแนนจากร้อยคะแนน
ถ้าเกิดยังแกล้งเพื่อนอีกนะยังมีปัญหาอีกก็จะต้องให้ออกจากโรงเรียนนะครับ
ก็เป็นเรื่องของเด็กที่เขาไปแกล้งกัน นะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วนะครับที่ราชบุรีนะครับ เป็นเรื่องของเด็กที่ไปแกล้งกัน ค่ะ
แล้วทีนี้มันไม่จบแค่เด็ก ผู้ปกครองเนี่ยตามมาหาเด็กที่ไปแกล้งลูกถึงขั้นเอาปืนมาขู่เนี่ย

อย่ายุ่งไอ้ เตรียมตัวตายได้มึงทะลึ่งอะ
ทำไมจะเอาป่ะ
จะจบไหมเฮ้ยมึงจะจบไหม
กูถาม จบ จบนะ

อยากรู้ว่าแบ็คกูเป็นใครเดี๋ยวมึงก็รู้กูเป็นใคร
นะ แล้วมึงก็ไม่ต้องไปนั่งมองหน้า
เขารู้เรื่องไม่ต้องยุ่งกับพี่เขาที่กูตบเมื่อกี้เนี่ยมึง
เฟี้ยงเท้าลูกกู ถ้ามึงทำมากกว่านั้นมึงโดนยิ่งกว่านี้อีก จบนะ พูดแค่นี้เลยจบ
นี่ฮะมีเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์น้องเข้ามาเนี่ยเขาถ่ายไว้แล้วพ่อของน้องที่ถูกผู้ชายคนนี้มาเอาเรื่องเนี่ย เอาคลิปมาโพสต์นะครับ
เพื่อเรียกร้องให้คู่กรณีเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบนะฮะน้องที่เป็นเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ยเขาเรียนอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีอายุสิบหก
บอกว่าคือก่อนหน้านี้ในกลุ่มของพวกน้องเนี่ยเขามีปัญหากับ รุ่นน้องชั้นม สอง คนหนึ่งนะครับ แต่ตัวน้องเขาไม่มีหรอกแต่เขาอยู่กลุ่มของคนที่ไปแกล้งน้องชั้นม สอง
แล้วล่าสุดเนี่ยศุกร์ที่สิบเก้าเนี่ย เอารองเท้าของ เพื่อนของน้องที่ถูกแกล้งเนี่ยไปซ่อนไม่เกี่ยวกับน้องคนนั้นเลยนะ แต่ไม่รู้ยังไงฮะ
ไล่ไปไล่มายังไงไม่รู้เอาเป็นว่าพ่อของเด็กมสองคนนั้นน่ะ ขับรถไล่ตามจี้ตูดน้องตอนเขาขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
โอ้โหนี่นี่เด็กนักเรียนใช่ไหม ใช่แล้วเป็นไปตามคลิปนะฮะเนี่ยฮะเอาปืนมาเหน็บที่เอวเอามาขู่นะแล้วก็ตบน้องเข้าไปทีหนึ่ง
โอ้โห พ่อบอกเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สภ.ปากท่อแล้วนะฮะฟังพ่อของเด็กนะครับ
มันเกินกว่าเหตุมากเลยเพราะว่ามันเรื่องของเด็กอะ ครับ ก็รู้มันก็ต้องหาที่แบบวิธีละมุนละม่อมกว่านี้ให้มันมาคุยกันต้องใช้เหตุผล ครับ
ถึงเป็นผมผมก็ไม่กล้าทำลูกเขาแบบนั้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นี่เขามาทำลูกผมลูกลูกผมก็เป็นผู้หญิงแต่เราก็รู้ว่าลูกเราผิดเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าไม่ผิดไม่ได้เข้าข้างลูกหรอก มันก็ผิดด้วยกันทั้งคู่แต่ว่า มันน่าจะหาแบบ วิธีที่คุยกันดีกว่านี้ไหม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะให้คู่กรณีสองฝ่ายเนี่ยมาให้ข้อมูลก่อนนะฮะใครผิดก็ว่ากันตามผิดใครถูกก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้นะฮะ